ไปที่โคราชนครราชศรีมากันหน่อยค่ะคุณผู้ชม จัดจ้านในย่านนี้มากคุณผู้ชมค่ะ
วัยรุ่นสิบคนยี่สิบบาทาไปรุมกระทืบผู้ชายคนเดียวจนเขาลงไปกองกับพื้น
เหตุการณ์นี้มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้เดี๋ยวดูคลิปแล้วก็เล่ารายละเอียดให้ฟังค่ะ
นี่ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่คุณผู้หญิงคนหนึ่งนะคะเธออยู่หอพักแถวนั้นแหละแล้วก็อยู่ชั้นสาม

มองลงมาเนี่ยจะเห็นชัดพอเกิดเหตุการณ์ปุ๊บเธอหยิบกล้องมือถือเลยค่ะ
มาถ่ายคลิปเอาไว้นะคะเห็นไหมผู้ชายสักประมาณสิบคนได้ค่ะรุมกระทืบคนเดียว
แล้วพอเสร็จปุ๊บขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปเลยส่วนคนเจ็บก็นอนจมกองกับพื้นแบบนั้นน่ะ
เพื่อนต้องมาช่วยประคับประคองต้องใช้คำว่าสภาพสะบักสะบอมนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนวาน สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาบนถนน สามสิบ กันยาตำบลในเมือง
อำเภอเมืองนครราชศรีมานะคะทีนี้หลังเกิดเหตุแล้วเนี่ยเราก็ไปตรวจสอบความจริงลงพื้นที่ไปเลย
ไปจุดเกิดเหตุไปพบว่าย่านนี้เป็นย่านสถานบันเทิงมีร้านเหล้าผับบาร์หลายร้านด้วยกัน
เราไปเจอกับน้องผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบเจ็ดปีน้องคนนี้เล่าบอกว่าเธอเนี่ยตอนที่เกิดเหตุ
นี่น้องชี้ให้ดูนะคะมุมนี้แหละค่ะที่เธอถ่ายคลิปไว้ ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเธอนั่งริมระเบียงหอพักชั้นสาม
ได้ยินเสียงเออะโวยวายมองลงไปตอนแรกเนี่ยเห็นกลุ่มวัยรุ่นรวมตัวกันจำนวนมาก
แรกในใจเลยคิดว่าเป็นอุบัติเหตุรถชนกันแต่พอสังเกตพิจารณารายละเอียดให้ลึกซึ้งมากขึ้น
เห็นว่ามีคนถูกรุมต่อยรุมกระทืบก็เลยตัดสินใจหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่าย
ถ้าเกิดว่าน้องคนที่ถูกรุมทำร้ายเนี่ยเห็นคลิปอาจจะเอาคลิปนี้นะคะ
ไปเป็นหลักฐานในการดำเนินแจ้งความต่างๆได้นะคะส่วนสาเหตุน้องผู้หญิงที่เราได้
โอกาสไปคุยแล้วก็เป็นเจ้าของคลิปเนี่ยบอกว่าเธอก็ยังไม่รู้นะคะว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นได้ยังไง
รู้แต่เพียงว่าบริเวณซอยนี้เป็นแหล่งร้านเหล้าผับบาร์ทุกคืน
จะมีกลุ่มวัยรุ่นนักศึกษามาเที่ยวดื่มกันคึกคักคึกขนองเลยค่ะ
แล้วก็หลังเที่ยงคืนพอร้านเริ่มปิดใช่ไหม
หลายคนก็ออกจากผับในสภาพคือพอดื่มเหล้าเมาได้ที่สติก็ไม่มีปัญญาก็ไม่เกิดนะคะ
ทะเลาะกันบ่อยครั้งทะเลาะกันบ่อยมากแล้วเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้เป็นประจำเดี๋ยวลองฟังเสียงน้องหน่อยค่ะ
จากที่เขาเล่ากันในโพสต์ที่หนูโพสต์ไปเนี่ยเหมือนน้องเขาก็ขับรถไปเลยค่ะ
เพราะคนจะเรียกรถพยาบาลอะไรอย่างนี้ค่ะ
เหมือน น้องเขาไปขับรถชนคนที่จะเลี้ยวเข้าซอยค่ะล้มก็เลยโดนคู่อริมารุมต่ออย่างเงี้ยค่ะ
น้องเขาก็กลัวว่าจะเอาผิดเรื่องรถกับน้องเขาด้วยค่ะเขาก็เลยไปอะ
เราเป็นนักข่าวก็ต้องหาความจริงนะคะน้องผู้หญิงคนนี้ไม่ทราบสาเหตุไม่เป็นไร
เราก็ไปถามชาวบ้านแถวนั้นต่อว่าเอ๊ะรู้หรือเปล่าว่าจริงแล้วสาเหตุที่สิบรุมหนึ่งเนี่ยเกิดจากอะไร
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าคนที่ถูกรุมทำร้ายร่างกายเนี่ยคือไปขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเฉียวชนเพื่อนในกลุ่มคู่อริ
ก็คือสิบคนนั่นแหละจนเขาได้รับบาดเจ็บแล้วคนที่ถูกรุมกระทืบเนี่ยหลบหนีไป
พอเป็นแบบนี้ปุ๊บกลุ่มสิบคนเนี่ยเขาไม่พอใจ เลยไล่ไปตามรุมทำร้ายนะคะ
แต่ว่าจนถึงขณะนี้แล้วเนี่ยยังไม่มีใครโดยเฉพาะผู้บาดเจ็บเนี่ยยังไม่ได้มีการไปแจ้งความตำรวจในท้องที่ที่เกิดเหตุนะคะ